เพราะว่าอะไรอยู่กับครอบครัวไง
แล้วบ้านไหนมีลูกสาวบอกเลยขายขำนะจ๊ะ

มาดูบ้านแรกดีกว่าบ้านพี่เท่งเถิดเทิงคุณผู้ชมค่ะ
สาวน้อยสุดน่ารักน้องเมย่า

ก็ปล่อยคอนเทนต์นะฮากันแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะอยู่บ้านนี่แหละ
แล้วก็ในฐานะที่เป็นทายาทของตลกชื่อดังน้องเมย่า
ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริง

นี่ก็พอจะรู้แล้วว่าแสบสันแค่ไหนที่สำคัญนี่
ดาวติ๊กต๊อกนะจ๊ะดาวติ๊กต๊อก
ไปดูดาวติ๊กต๊อกหน่อยจ้าเมย่าจ๋า

ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปหา
ไม่ได้ซื้อปลากระป๋อง ปากกระป๋องละมันดีมองใดปาก
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา อันนี้เสื้อน้องเมย่าตัวเล็กหรือพุงมันดันออกมา เออดังมากเพลงเนี้ย

ยังอยู่กับความฮาของน้องออร์เกรส

สมัยก่อนก็ตัวเล็กกันนะคะโตขึ้นเป็นไงล่ะคะ

ไปดูคลิปค่ะ

ซื้อใหม่ดีกว่าไหม ซื้อใหม่ ซื้อใหม่
เพราะมันนานแล้วนะคะขอดูชัดๆอีกค่ะ

ค่ะ โอ้โห หลังบานมากเลย โอ้ หลังบานมาก ตัวน้องแน่นเนอะเอ็นดู เกรซไม่ได้ตัวใหญ่ชุดมันตัวเล็กก็ไม่คุณก็ผิดไซส์เออ จริงเชอรี่ ค่ะ จากออเกรสค่ะยังมีอีกบ้านหนึ่งน่ารักไม่แพ้กันเลยนะคะ
สำหรับน้องปาลินลูกสาวพี่เป้ยปานวาดนั่นเอง

หลายคนยกให้เป็นหนูน้อยร้อยมีมไง
แล้วพออยู่บ้านกับคุณแม่ช่วงนี้ทวีความแสบเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
นอกจากจะช่วยคุณแม่รีวิวสินค้าแบบรู้งาน
ก็ต้องมีเวลาให้คุณแม่เสริมสวยด้วยเป็นไง
น่าเลย

อันนี้ถ้าปะช่วงวันที่หนึ่งนี่แม่เป้ยนะ

อันนี้ปากเขาสวยเออเขาก็รักคุณแม่ห่วงคุณแม่เขานะคุณผู้ชมนะ